คุณผู้ชมไปดูคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครกันหน่อยนะคะ
มีคุณแม่ท่านหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ลูกสาววัยสิบสี่ปีซ้อนท้าย
คุณแม่จะไปส่งลูกที่โรงเรียนตอนเช้า
ปรากฏว่ารถสองแถวที่ขับตามมาค่ะ
ขับชนท้ายแล้วก็ทับแม่เนี่ยตายนะคะส่วนลูกเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แต่คนขับรถสองแถวให้กันกับตำรวจว่าไงรู้ไหม
บอกว่าผู้ตายขี่เบียดแซงซ้ายมาเขามองไม่เห็นเบียดมาเอง

แต่พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะเมื่อสักครู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมีการเพลย์ซ้ำให้ดูนะคะ
คือคนที่ขี่ขับรถสองแถวเนี่ยเห็นไหมชนท้ายก่อนแล้วก็ทับเขาอะค่ะ
คือมันขัดแย้งกับการให้การของเขาตั้งแต่แรก
ทีนี้ผู้ตายคุณแม่เนี่ยชื่อว่านางสาวสุกริตาไหลงามอายุห้าสิบปี
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นะคะตอนแรกบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยก็มาช่วย
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนคุณลูกลูกสาวอายุสิบสี่ปีน้องชื่อว่าเด็กหญิงพิมยาดาสิงโตทอง
ตอนนี้น้องได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สอบถามคนขับรถสองแถวชื่อว่านายวินัยแสงวิมานอายุห้าสิบเก้าปี
คนนี้คุณผู้ชมอ้างบอกว่าตัวเองไปรับคนงานมาจากวัดเจ็ดโคก
เดินทางไปส่งบริษัทแห่งหนึ่งในสมุทรสาคร
ระหว่างทางกลับมีมอเตอร์ไซค์ขี่คู่กันมา
จะไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนขี่แซงซ้ายขึ้นมาแต่ไม่พ้น
รถของตัวเองซึ่งเป็นรถสองแถวก็เลยไปเกี่ยว
จนทำให้เกิดเหตุสลดดังกล่าวขึ้น
ตำรวจบอกว่าแหมเอาล่ะคุณจะให้การยังไงก็ได้
สิ่งที่ปรากฏชัดเจนที่สุดเดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิด

ชัดเลยว่าสิ่งที่คุณให้การคือให้การเท็จค่ะ
เพราะคุณไปชนท้ายเขาคุณขับตามท้ายเขามาไปชนท้าย
แล้วทับเต็มเลยค่ะไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เบียดอะไรทั้งสิ้น

ใช่แล้วค่ะสุดท้ายตำรวจบอกว่าก็ต้องจับตัวนายคนนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเนี่ยนะคะ